ขอบคุณท่านประธานครับ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่
เคารพครับผมประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล ผู้แทนราษฎรระบบ
บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ผมขออภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่าน
ชัยวุฒนาคมานุสร รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งผมจะอภิปรายถึง
เหตุผลให้กับท่านประธานเพื่อนสมาชิกและประชาชนทาง
บ้านได้รับทราบว่าทำไมเราจึงไม่ควรไว้วางใจให้ท่าน
รัฐมนตรีดำรงตำแหน่งอยู่ต่อไปครับ ท่านประธานครับ
ในฐานะที่ผมเป็นคนที่ทำงานในแวดวงเทคโนโลยีดิจิ
มาตั้งแต่สิบปีที่แล้วครับ ฝันของผมก็คืออยากจะเห็น
ยูนิคอร์นสัญชาติไทยสักตัวหนึ่งครับ โดยเฉพาะช่วงปี
กว่าๆที่เราประสบกับวิกฤตโควิดนี้ครับในยุคที่
เราเรียกกันว่า New Normal ทุกคนต่างก็ต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อให้ชีวิตของเรา
เป็นปกติที่สุดในช่วงเวลาที่เราไม่สามารถไปไหนมาไหน
ได้ ยุคที่ในทั่วโลกการ digitization ถูกเร่งกระบวน
การขึ้นเป็นสิบปี ยุคที่เราได้เห็นหลาย ๆ ประเทศไขว่คว้า
โอกาสไม่ให้หลุดลอยไป ในวิกฤตนี้คือความท้าทายที่
ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกยุคใหม่และเทคโนโลยีดิจิทัลก็
เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะพลิกฟื้นประเทศของเราให้
กลับขึ้นมาได้ หรืออย่างน้อยๆที่สุดครับน้อยที่สุดเลย
ครับท่านประธาน เราก็น่าจะได้เห็นผลงานอะไรของกระทรวง
นี้ในการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการควบคุมโรคหรือ
อำนวยความสะดวกให้ประชาชนบ้างครับ เรามีแพลตฟอร์ม
Contact Tracing อย่างไทยชนะที่พังเละเทะไม่เป็นท่า
ครับ แต่เราก็ยังมี Contact Tracing Platform หมอชนะ
ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าแต่รัฐก็กลับไปดึงเอามาจากภาค
ประชาสังคมเอามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจนง่อยเปรี้ยเสียขาย
ใช้การไม่ได้กันไปหมด ตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีเข้ามาเราเคย
เห็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเรื่องนี้บ้างไหมครับ
หรือแพลตฟอร์มการจองวัคซีนครับที่ตอนแรกเราก็มีหมอพร้อมให้ทุกคนทั่วประเทศได้ลงทะเบียนได้
โปรโมทใหญ่โตทุกคนทั้งประเทศรู้กันหมดครับอยากฉีดวัคซีนต้องไปหมอพร้อม
แต่หลังจากท่านเข้ามารับตำแหน่งแป๊บเดียวครับเดือนพฤษภาคมหมอพร้อมประกาศยกเลิกการลงทะเบียน
หลังจากนั้นก็ผุดมาเต็มไปหมดครับไทยร่วมใจของกรุงเทพลงทะเบียนผ่านค่ายมือถือ
อาการหนักที่สุดคือแยกให้แต่ละจังหวัดมีแพลตฟอร์มของตัวเองครับ
กำแปงเวียงเชียงใหม่ขอนแก่นฉีดแล้วเด้อสงขลาวัคซีน
แม้กระทั่งจังหวัดระนองที่มีประชากรน้อยที่สุดแค่สองแสนครับยังต้องแยกแพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง
ท่านไปอ่านคอมเมนต์ในไทยรู้สู้โควิดนะครับผมแคปมาเมื่อวานเลยครับ
ยังมีคนเข้าไปถามอยู่เลยครับว่าอยากฉีดวัคซีนต้องทำยังไง
และหมอพร้อมที่ยกเลิกไปเนี่ยนะครับก็เพราะว่าแอปนี้เนี่ย
คนที่ทำคือกระทรวงสาธารณสุขครับตอนที่ประกาศยกเลิก
กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องออกมาแถลงข่าวบอกว่าหมอที่ไม่ถนัดคอมพิวเตอร์
ซึ่งผมไม่ได้โทษหมอเลยนะครับแต่ผมสงสัยครับ
ว่าเรามีกระทรวงดิจิทัลไว้ทำไมครับ ขนาดสายด่วนที่ประชาชนโทรไปแล้วต้องเสียตังค์
กว่าท่านจะรู้ตัวว่าไปคุยกับกสทชได้เนี่ย
ต้องรอให้เขาออกมาด่ากันก่อนครับ สุดท้ายประชาชนจำนวนมากก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยง
เพราะไม่มีเครื่องมือที่คอยเตือนอยากจะไปฉีดวัคซีน
ก็ไม่รู้ว่าต้องไปจองที่ไหนแอปไหน ความล้มเหลวทั้งหมด
ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดภาพที่คนต้องไปแออัดกันฉีดวัคซีนจนมีคนติดโควิดออกมาซะเอง
และไม่รู้อีกกี่พันกี่หมื่นคนที่ต้องติดโควิดเพราะไปแออัดกันเพื่อรอคิวตรวจ
เพราะไม่มีเครื่องมืออะไรมารองรับระบบเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ถ้ากระทรวงทำงานที่ตัวเองควรทำอีกเป็นพันเป็นหมื่นชีวิต
อาจจะไม่ต้องประสบกับความเจ็บป่วยอีกเป็นร้อยเป็นพันครอบครัว
อาจจะไม่ต้องเจอกับความสูญเสียครับ แต่ถึงสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด
มันจะทำให้ผมรู้สึกผิดหวังแต่ผมก็ไม่แปลกใจแม้แต่น้อยครับ
เพราะสิ่งที่ผมพูดมามันอาจจะเป็นภารกิจที่กระทรวงดิจิทัลควรจะทำ
แต่มันไม่ใช่ภารกิจที่รัฐมนตรีที่ชื่อชัยวุฒนาคมานุสรณ์ได้รับมอบหมายมาให้ทำครับ
เพราะภารกิจเดียวที่ท่านได้รับมอบหมายมาก็คือภารกิจในการควบคุมความคิดประชาชน
เพื่อรักษาอำนาจของระบอบประสิทธิ์ด้วยการปิดหูปิดตาปิดปากผูกขาดความจริง
และพยายามสอดแนมประชาชนโดยใช้คำว่ามั่นคงเป็นข้ออ้าง
และใช้ปัญหาข่าวปลอมเอามาบังหน้าครับ ปฏิบัติการแรกต้องย้อนไปเมื่อปีหกสองครับ
ท่านยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรี กระทรวงจัดตั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมขึ้นมาครับ
หลังจากนั้นก็ใช้คำว่าข่าวปลอมมาบังหน้าบอกว่านี่เป็นปัญหาใหญ่ของสังคม
ต้องเร่งแก้ไขครับ แต่จริงๆแล้วกระทรวงกลับเอางบประมาณเหล่านี้
มาใช้เพื่อความมั่นคงของตัวเอง เพราะฉากหลังมีแต่การกำจัดคนเห็นต่าง
ปิดหูปิดตาปิดโพสต์ปิดแอคเคาน์บนโซเชียลมีเดียของผู้เห็นต่าง
ปิดปากประชาชนด้วยคดีพรบคอมและกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ที่ผู้แจ้งความคือกระทรวงดิจิทัลโดยตรง ปัญหาข่าวปลอมที่บอกว่าจะแก้
ก็แก้ด้วยแค่สามวิธีครับปราบปรามดำเนินคดีและข่มขู่
จนประชาชนเขาก็ตั้งคำถามครับว่ากระทรวงนี้กำลังปราบปรามข่าวปลอม
ปราบปรามสิ่งที่รัฐมองว่าเป็นอาชญากรรมทางความคิดกันแน่
และเมื่อท่านรัฐมนตรีเข้ามารับตำแหน่งครับช่วงนั้นต้องเรียกว่าพีคที่สุดครับ
ความล้มเหลวของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาโควิดทำให้โลกโซเชียล

การชุมนุมบนท้องถนนก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ
และท่านรัฐมนตรีก็รับลูกอย่างรวดเร็วครับ
ผลงานแรกคือการสั่งจับตากลุ่มย้ายประเทศครับ

นอกจากนั้นก็ยังตอกย้ำต่อเนื่องว่าว่าเอาข่าวปลอมมาบังหน้า
เพื่อปิดปากคนเห็นต่างอย่างเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม
ด้วยการเซ็นแต่งตั้งอนุกรรมการสามชุด

ที่มีอำนาจหน้าที่ทั้งการพิจารณาปรับปรุงกฎหมายรองในพรบคอม
ศึกษาดำเนินงานการบังคับใช้กฎหมายต่อโซเชียลมีเดีย
เพื่อความมั่นคงความสงบและศิลธรรมอันดี
โดยเฉพาะอนุกรรมการชุดที่สามครับ
มีอำนาจหน้าที่ที่เต็มไปด้วยการปราบปราม
บังคับใช้กฎหมายดำเนินการเกี่ยวกับคดีความ

ว่าปัญหาข่าวปลอมสร้างความเสียหายให้สังคมต้องรีบแก้ไข
ใช่ครับผมเห็นด้วยว่าต้องแก้ไขครับ
แต่การปราบปรามดำเนินคดีไล่ฟ้องมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาครับ
ลองไปดูที่ยุโรปครับเขาคุยเรื่องนี้กันมาสามปีแล้วครับ
มาดูครับว่าเขาใช้หลักปฏิบัติอะไรบ้างครับ
เขาพูดถึงการกำกับดูแลตัวเองการเฝ้าระวังการซื้อโฆษณาในโซเชียลมีเดีย
ความโปร่งใสในการโฆษณาทางการเมือง
สร้างความเข้มแข็งให้ผู้บริโภค
ส่งเสริมให้มีหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริงอิสระ

ไม่มีแม้แต่ข้อเดียวที่บอกให้รัฐบาลเอากฎหมายมาปิดปากประชาชนแบบนี้
ตอนเด็กอยากเป็นตำรวจหรือไงครับ
แล้วถ้าจะบอกว่าไม่ได้ทำเพื่อปิดปากคนเห็นต่าง

คนที่ปล่อยข่าวปลอมที่เป็นบวกกับรัฐบาล

จนเมื่อเดือนกรกฎาคมครับท่านรัฐมนตรีก็เปิดหน้าครับ
ว่าต้องการมาเพื่อปิดปากประชาชนจริงๆ
ด้วยการออกมาสั่งเอาผิดคนโพสต์ข้อมูลเท็จหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดราย
ทั้งหมดมาจากการโพสต์เกี่ยวกับเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงรัฐบาลล้วน
ครับ หนักไปกว่านั้นคือขู่คนมีชื่อเสียงดาราที่ออกมาคอเอาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลครับ
ที่หลังจากนั้นไม่กี่วันรัฐบาลก็ออกมารับลูก
ด้วยประกาศประกาศภายใต้พรกรฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบเก้า
ที่ไม่ได้เอาผิดเฉพาะข้อความที่เป็นเท็จครับ
ไม่รู้ว่าประชาชนหวาดกลัวหรือรัฐบาลหวาดกลัวครับ

ยังโชคดีครับที่มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว

การไม่ได้จำกัดเฉพาะข้อความอันเป็นเท็จ
ย่อมเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพ
ประชาชนที่รัฐธรรมนูลคุ้มครองไว้ และประกาศฉบับนี้ก็พิสูจน์ว่า
รัฐบาลนี้ไม่ได้กลัวข่าวปลอมครับแต่กลัวคนเห็นต่างเท่านั้น
ผมย้อนกลับมาที่ตอนที่ท่านรัฐมนตรีขู่ดาราที่คอเอาท์นะครับ
ตอนนั้นท่านไปออกรายการกับสื่อที่มีชื่อเสียงดังท่านหนึ่ง
ผมตามไปฟังครับได้ยินหลายคำที่ท่านพูดครับ
ท่านก็บอกว่า เราจะต้องพูดโดยไม่สร้างความตกใจ
ไม่สร้างความสับสนให้สังคมไม่พูดให้ก่อให้เกิดความเสียหาย
ถ้าท่านจะบอกว่าสิ่งที่ท่านพูดมามันคือความผิด
ผมสานฝันวัยเด็กให้ท่านครับหาคดีมาให้ท่านฟ้อง
คดีแรกครับ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาครับตอนกลางวัน
กทมออกประกาศว่าวันรุ่งขึ้นเปิดร้านนวดสถานเสริมความงามได้
ตอนเย็นครับ สบคออกมาชะลอคำสั่ง
ไม่อนุญาตให้เปิดครับสร้างความสับสนหรือเปล่าครับ
แล้ววันนั้นพนักงานร้านนวดสถานเสริมความงามหลายคน
ตีตัวรถมาจากต่างจังหวัดเพราะคิดว่าเขาจะได้กลับมาทำงาน
แต่พอมาถึงกรุงเทพกลับเจอคำสั่งชะลอแบบนี้ครับ
สร้างความเสียหายหรือเปล่าครับ ผมให้ท่านเลือกครับ
หัวหน้าสบคผู้ว่ากทมท่านจะแจ้งความใครครับ
อีกคดีครับ ท่านรัฐมนตรีอนุทินเคยพูดในสภาครับว่า
กรกฎาคมวัคซีนเต็มแขนเดือนกุมภาสบคก็ยังยืนยันครับ
ว่าเราจะได้เดือนละสิบล้านโดส แต่สุดท้ายพอวัคซีนไม่มา
ท่านรัฐมนตรีช่วยก็บอกว่าไม่ได้ระบุวันจัดส่งครับ
สร้างความสับสนหรือเปล่าครับ แต่ผมฟังสสวิโรจน์วันก่อน
ผมคิดว่าท่านรัฐมนตรีสาธิตพูดถูกแล้วครับ
เหลือสองท่านครับแจ้งความได้เลยครับ
ผมนั่งดูรายการนี้นี่แหละครับตอนที่คุยเรื่องวัคซีนครับ
และท่านรัฐมนตรีก็แก้ตัวให้รัฐบาลครับท่านบอกแบบนี้ครับ
ท่านบอกว่าในอาเซียนเนี่ยเรามีคนที่ได้ฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก
สแกนเข้าไปปุ๊บเจอตอนที่ท่านพูดพอดีเป๊ะเลยครับ
ทีนี้เรามาดูข้อมูลกันครับ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ
วันเดียวกับที่ท่านพูดนี่แหละครับ
วันนั้นประเทศไทยมีสถิติผู้ฉีดวัคซีนวัดตามสัดส่วน ประชากรตื่นเต้นแทน
นับเฉพาะที่สองโดสแล้วนะครับเป็นอันดับหกของอาเซียนครับ
ล่าสุดเมื่อสองวันก่อนเราเป็นอันดับแปดของอาเซียนครับ
เต็มแขนไหมครับ จริงอยู่ครับสิ่งที่ท่านพูดมันไม่ใช่ความเท็จหรอกครับ
เพราะอันดับสองมันคือปริมาณโดสที่เป็นข้อมูลดิบครับ
ไม่ได้เทียบสัดส่วนประชากร แต่ในรายการเดียวกันครับ
เก้านาทีก่อนหน้าที่ท่านจะพูดเรื่องนี้ครับท่านบอกแบบนี้ครับ
คนสาธารณะเป็นคนที่มีคนรักคนศรัทธาพูดอะไรคนก็เชื่อ
ดังนั้นเราต้องพูดสิ่งที่มันครบถ้วนถูกต้อง
การพูดความจริงครึ่งเดียวหรือบิดเบือนและทำให้เกิดความเข้าใจผิดมันก็ไม่ถูกต้อง
ครบถ้วนไหมครับ
ความจริงครึ่งเดียวไหมครับที่ท่านพูด
อย่างนี้ครับมีหน้าไปบอกคนอื่นว่าบิดเบือนพูดความจริงครึ่งเดียว

และผลงานล่าสุดของท่านรัฐมนตรีครับ
คือการบล็อกเว็บไซต์ที่ชื่อประยุทธ์ ดอท คลิก ครับ

ความมั่นคงของประเทศนี่มันบอบบางอะไรก็ได้ขนาดนี้ครับท่านประธาน

ท่านจะทนทำขนาดนี้
ขู่ก็แล้วยัดคดีก็แล้ว

กลับเรียนท่านประธานครับผมพันตุรโทธนพัฒน์กิติวงศา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีพรรคพลังประชารัฐครับ
ด้วยความเคารพ ท่านประธาน และท่านผู้อภิปรายนะครับ
คำอภิปรายของท่านของท่านผู้อภิปรายนะครับ
มีลักษณะของการ เสียดสีให้ร้ายนะครับกล่าวหาว่ายัดข้อหา
ยัดความผิดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผู้ฟังฟังแล้ว เอ่อ
ไม่เข้าใจเนี่ยจะมองว่า เป็นจริงอย่างที่ท่าน ผู้อภิปรายนะครับ
อภิปรายเพราะฉะนั้นขออนุญาตท่านประธานให้ท่านถอนคำพูดว่ายัดข้อหาด้วยนะครับ
โปรดพิจารณาครับท่านประธานครับ เอ่อ
ผู้อภิปรายได้ครับเชิญครับเชิญต่อครับ
เพราะว่ายังอยู่ในประเด็นอยู่ครับเป็นการกล่าวหา
อาจจะอยู่ในประเด็นที่ว่าจงใจขัดใช้กฎหมาย
ขัดต่อรัฐมนูลนะครับจงใจบริหารงานขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ขัดต่อกฎหมายเชิญครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีก็ตอบเองครับ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณท่านประธานครับ
ทำขนาดที่ผมกล่าวมาครับยังหยุดกระแสต่อต้านรัฐบาลไม่ได้ครับ
แต่ความพยายามของท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิก็ยังไม่หมดลงครับ
เพราะความพยายามล่าสุดที่ผมถือว่าเลวร้ายที่สุด
คือการบิดเบือนกฎหมายเพื่อประโยชน์ทางการเมืองและละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
เพื่อทำให้ประเทศนี้อยู่ภายใต้ระบอบประสิทธิ์อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
คือการใช้อำนาจโดยมิชอบบิดเบือนกฎหมาย
เพื่อสอดแนมการใช้อินเทอร์เน็ตของประชาชนครับ วันที่ สิบสาม สิงหาคมครับ
ราชกิจจามีการเผยแพร่ประกาศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เรื่องหลักเกณฑ์การเก็บรักษาข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ของผู้ให้บริการ
เป็นประกาศที่อยู่ภายใต้พรบคอมพิวเตอร์ครับ อ่านผ่านๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับ
แต่ปีศาจมักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเสมอครับท่านประธาน ผมอธิบายเบื้องต้นครับ
ประกาศฉบับนี้คือการระบุรายการของข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ที่ผู้ประกอบการต่าง
จำเป็นจะต้องเก็บเพื่อให้รัฐเรียกข้อมูลได้เมื่อจำเป็นครับ
ผู้ประกอบการก็มีตั้งแต่แพลตฟอร์มทั้งหมดในโลกนี้ครับที่ให้บริการคนไทย
ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถืออินเตอร์เน็ตบ้านครับร้านอินเทอร์เน็ต
ถ้าร้านเหล่านี้ไม่มีศักยภาพที่จะเก็บข้อมูลละเอียดขนาดนี้ได้
ขั้นต่ำก็ระบุเอาไว้ครับว่าจะต้องติดกล้องวงจรปิด
นี่เรากำลังนิยามภาพในกล้องวงจรปิดเป็นข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์กันแล้วนะครับท่านประธาน
หนึ่งเลยครับแน่นอนว่าภาระของผู้ประกอบการเพิ่มมากขึ้นแน่ๆ
ก่อนหน้านี้ครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
จะถูกเลื่อนการบังคับใช้โดยท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิเอง
แล้วก็อ้างว่าการบังคับใช้นั้นเป็นภาระต่อผู้ประกอบการครับ
ตอนที่จะคุ้มครองผู้บริโภคคุ้มครองประชาชน
ไม่อยากเพิ่มภาระให้ผู้ประกอบการครับ
แต่ตอนจะมาเพิ่มอำนาจตัวเองครับ
กับประกาศโดยที่ไม่ได้สนใจภาระอะไรของผู้ประกอบการเลย
สำหรับรัฐบาลนี้อำนาจของตัวเองสำคัญกว่าประชาชนเสมอครับ
ที่สำคัญครับประกาศฉบับนี้เป็นการนิยามขอบเขตของคำว่า
ข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ในพรบคอม
ซึ่งมันเป็นการประกาศขยายเพิ่มเติมจากประกาศเดิมที่มีไว้ตั้งแต่ปี สองห้า
เราอาจจะให้เหตุผลได้ว่า สิบสี่ ปีที่แล้วเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปไปเยอะครับ
ต้องมีการปรับปรุง แต่เดี๋ยวผมจะค่อยเจาะให้ดูครับ
ว่าความเลวร้ายของประกาศฉบับนี้มันเป็นยังไงครับ
ข้อแรกครับในภาคผนวกกมีการเพิ่มประเภทผู้ให้บริการซึ่งเป็นแพลตฟอร์มต่าง
ซึ่งโอเคครับปีห้าสิบมันไม่มีแพลตฟอร์มพวกนี้ครับ
หลักๆก็เพิ่มโซเชียลมีเดียครับและแปลกประหลาดมากครับ
เพราะการระบุรายละเอียดถึงชื่อแพลตฟอร์มขนาดนี้มันไม่ได้จำเป็นครับ
และเอาจริงแล้วมันไม่ควรทำด้วยครับ
ตอนที่ระบุเรื่องผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ

ทุกวันนี้ก็ยังส่งสันติบาลไปคอยแอบฟัง

ออกประกาศบังคับใช้ให้เขาเก็บข้อมูล

ไม่รู้ว่าอันนี้มาจากความเห็นของอนุสามชุด
ที่แต่งตั้งเมื่อพฤษภาหรือเปล่าครับ

ที่สามารถระบุตัวบุคคลของผู้ใช้งานได้อย่างชัดเจน

ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างแบบสุดโต่งนะครับ

อาจจะต้องใช้บัตรประชาชนยืนยันครับ

ที่จะต้องจัดเก็บรวมแล้วทั้งหมด สิบสี่ ข้อย่อยครับ
อาจจะอ่านไม่เห็นนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นศัพท์เทคนิคนิดนึง
แล้วก็ทั้งหมด สิบสี่ ข้อนี้นะครับไม่มีอยู่ในประกาศของปี ห้าสิบ เลย
ข้อความอาจจะเชิงเทคนิคครับผมยกตัวอย่างการระบุตัวตนผู้ใช้ที่บอกไปแล้วนะครับ
วันเวลาในการเข้าออกจากระบบครับระบุหมายเลขอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับ
สถานที่โลเคชั่นรายละเอียดข้อมูลประเภทแอปพลิเคชัน
รายละเอียดธุรกรรมที่ทำผ่านแอปพลิเคชัน
พูดให้ง่ายๆครับมันคือข้อมูลที่บอกว่าใคร
ใช้มือถือเครื่องไหนทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่
ท่านประธานครับ ถึงแม้ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นแค่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ครับ
แต่ถ้าถูกนำไปใช้ผิดวิธีมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับ
เพราะทุกวันนี้เกือบทุกคนอยู่กับอินเทอร์เน็ตเกือบจะตลอดเวลา
แล้วถ้าเรามีข้อมูลมากพอมันจะสามารถบ่งบอกพฤติกรรมรายบุคคลได้
ชอบเข้าเว็บไหนบ่อยมักจะเข้าตอนกี่โมง
ถึงรู้ว่าเรากำลังอยากจะซื้ออะไร หรืออยากไปเที่ยวที่ไหน
เขาใช้ข้อมูลคล้ายๆที่อยู่ในประกาศนี่แหละครับ
แล้วว่ากันจริงๆครับ ข้อมูลที่อยู่ในประกาศนี้
แต่แพลตฟอร์มเหล่านี้เขามีกฎที่ชัดเจนในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล
ครองตัวตนและมีความรับผิดรับชอบตามกฎหมาย
และน่ากลัวที่สุดที่ไม่มีใครเขาทำครับ
ประกาศฉบับนี้จะทำให้รัฐล้วงข้อมูลได้โดย ระบุตัวตนได้ครับ
ชื่อนามสกุลอะไรบ้านอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรมีรถกี่คัน
ท่านประธานอาจจะคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันมีการก่อการร้ายเนี่ย
การเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้มันก็ควรจะทำให้สามารถเข้าถึงได้
เพื่อระงับการก่อเหตุ
ซึ่งในมุมหนึ่งมันก็ถูกต้องครับ
แต่การเก็บข้อมูลมันเรื่องหนึ่งครับ
แต่อำนาจในการเรียกข้อมูลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
และนี่คือความงามไส้ที่สุดของประกาศฉบับนี้ครับ
มันก็มีปัญหาในตัวเองเรื่องการนิยามการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์ที่กว้างขวางจนเกินไป
และให้อำนาจรัฐจนเกินขอบเขตอยู่แล้ว
ผมยกตัวอย่างในมาตราสิบแปดบวกสิบเก้าครับ
มีการแบ่งประเภทข้อมูลคอมพิวเตอร์ไว้แปดวงเล็บครับ
และมีการเปิดช่องยกเว้นเอาไว้ครับ
ว่าข้อมูลในวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บสามเนี่ยไม่ต้องขอหมายสาร
เป็นวงเล็บสี่ถึงวงเล็บแปดเท่านั้นที่ต้องขอหมายสาร
และเจ้าหน้าที่มีอำนาจขอได้ทันที
ผู้ประกอบการเนี่ยต้องส่งให้ภายในเจ็ดวันครับ

ซึ่งเมื่อตอนที่ร่างไว้เนี่ยก็มีการอ้างเหตุผลไว้ว่า
ข้อมูลสามวงเล็บนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่อ่อนไหว

จึงยกเว้นเอาไว้เพื่อความสะดวกของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แต่ประกาศเมื่อสิบสามสิงหาที่ผ่านมาครับ
ออกโดยอ้างอิงตามมาตรา ยี่สิบหก ของพรบคอม
และข้อมูลในมาตรา ยี่สิบหก ของพรบค.
คือข้อมูลที่ระบุเอาไว้ในวงเล็บสามครับ
แปลว่าข้อมูล สิบสี่ ประเภทที่ลึกยิ่งกว่าแพลตฟอร์มระดับโลก

จะถูกเจ้าหน้าที่ล้วงไปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีหมายสารครับ
ตำรวจจะค้นบ้านคนยังต้องมีหมายสารเลยครับ
นี่เรากำลังจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกเข้าไปในความทรงจำของอินเทอร์เน็ต
ของทุกคนในประเทศนี้ได้ตามอำเภอใจครับ
ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพครับว่ามันเลวร้ายขนาดไหน

อาจจะให้อำนาจเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถเดินเข้าไปถามเพื่อนบ้านเราได้ครับ
ว่าเรามีพฤติกรรมยังไงเขาออกจากบ้านกี่โมง
มีใครมาหาบ้างไหม โดยไม่ต้องขอหมายศาลครับ
แต่ประกาศฉบับนี้เนี่ยนะครับ
ขยายอำนาจให้เจ้าหน้าที่เดินเข้าบ้านเราไปเปิดตู้เซฟได้เลยครับ

และประกาศฉบับนี้นอกจากจะขัดกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ท่านระงับไปนะ
ยังเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
บรรยัติเอาไว้ในรัฐมนูลอีกอย่างน้อยสี่มาตราครับ

ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มภาระหรือการจำกัดสิทธิเสรีภาพเกินสมควรแก่เหตุในมาตรา ยี่สิบหก ครับ
ละเมิดสิทธิความเป็นอยู่ส่วนตัวการนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ประโยชน์ในมาตรา สามสิบสอง ครับ
และชัดเจนในมาตรา สามสิบหก ครับที่ระบุว่าการเปิดเผยข้อมูลที่บุคคลสื่อสารถึงกันจะกระทำไม่ได้
เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายสาร
จริงอยู่ครับท่านประธานอาจจะมีการยกเว้นว่าหรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ
แต่ก็ต้องทำเท่าที่จำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่านั้น
และต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิเสรีภาพนั้น

พรบคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้นิยามข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ไว้กว้างขวางมากขนาดนี้ครับ
หรือถ้าจะทำแบบนี้แล้วบังคับใช้เป็นกฎหมายจริงๆครับท่านประธาน
หลักการกฎหมายพื้นฐานผมคิดว่าท่านประธานก็ทราบครับว่า
นี่รู้แก่อำนาจหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของสภา
ขอบเขตของกฎหมายเพื่อที่จะคุกคามสิทธิส่วนบุคคลของประชาชน
ไม่เคารพหลักการถ่วงดุลอำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชนทุกคนครับ

ท่านรัฐมนตรีไม่ออกประกาศกระทรวงยกเลิกพรบไปเลยเหรอครับ

ทุกวันนี้ขนาดเรามีกฎหมายบังคับใช้อย่างชัดเจน

ว่าวันดีคืนดีเขาจะถูกเจ้าหน้าที่จับไป
เอาถุงพลาสติกคุมหัวแล้วโดนรัดจนตายเมื่อไหร่
ว่าประกาศนี้เนี่ยออกมาเพื่อจุดประสงค์อะไร
ก่อนหน้านี้ก็มีทั้งส่งตำรวจทหารไปสะกดรอยตามแกนนำผู้ชุมนุม
หรือบางทีก็เลวซามขนาดไปตัดสายเบรกเขาครับ
คุกคามเสรีภาพประชาชนทุกทางไม่ว่าต้องใช้วิธีสกปรกขนาดไหน
แล้วทำอะไรไปอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะครับ
ว่าไปขอให้บริษัทไอทีเนี่ยเจาะเข้าโทรศัพท์มือถือของแกนนำ
เพื่อที่จะสอดแนมว่าใครอยู่ที่ไหนคุยอะไรกับใครบ้าง
จนเขาตอกหน้ากลับมาว่ามันผิดกฎหมาย
แต่ฟังสสกายวันก่อนผมทำใจแล้วครับ
ตอนนี้แก่นำผู้ชุมนุมทั้งหลายก็คงไม่รอดพ้นจากการสอดแนมของพวกท่านแล้ว
และสสกับกรรมการบริหารของพรรคก้าวไกลสี่คนที่มีรายชื่อในฝ่ายความมั่นคงนะครับ
ก็คงไม่พ้นจากการกระทำสกปรกแบบนี้ของท่านเช่นกัน
ก่อนหน้านี้อาจจะยังต้องทำกันแบบลับๆล่อๆครับ
แต่ประกาศนี้คือความอุกอาจอย่างถึงที่สุดครับ
เพราะมันคือการอนุญาตให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดบนอินเทอร์เน็ตทั่วประเทศ
เพื่อให้ตัวเองล้วงข้อมูลประชาชนได้ทั้งหมดว่า
ใครทำอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่บ้างและสามารถทำได้ตามอำเภอใจ
และนี่จะขอข้อมูลไปทำอะไรครับให้ใครวิเคราะห์ครับ
ใช่กอรมนที่ของบ Big Data ไปหรือเปล่าครับ
แล้วไม่ต้องลุกขึ้นมาตอบว่าถ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ
เพราะถ้าตอบแบบนั้นผมจะขอให้ท่านเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด
ประกาศฉบับนี้ของตัวท่านเองเนี่ยแหละครับสู่สาธารณะเดี๋ยวนี้เลยครับ

และสอดแนมประชาชนประกาศสงครามกับประชาชน
ขนาดนี้มันไม่เหลือแล้วครับความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวเนี่ย
ประเทศนี้ ไม่ว่าเราจะยากดีมีจนเป็นนักเรียนนักศึกษาข้าราชการ
นักธุรกิจหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ้าเราต่อต้านอำนาจรัฐบาลแบบนี้
ก็อาจจะถูกเจ้าหน้าที่ล้วงข้อมูลพฤติกรรมของคุณได้ตลอดเวลา
ตามอำเภอใจครับ เราจะต้องอยู่กันในประเทศแบบนี้จริงๆ
เหรอครับ แล้วทั้งหมดนี้มันเป็นความรับผิดชอบของใครครับ
ผมรู้นะครับว่าท่านรัฐมนตรีรู้อยู่แล้วว่าประกาศฉบับนี้เนี่ย
มันสุ่มเสี่ยงขนาดไหน เพราะประกาศกระทรวงแบบนี้นะครับ
มันเป็นอำนาจของรัฐมนตรีครับ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ท่านกลับส่งเรื่องเข้าคอรมอเพื่อขอความเห็นชอบครับ
จากครม. สองสิงหาคมครับกฤษฎีกาก็แจ้งครม.ครับว่า
ประกาศแบบนี้มันไม่ต้องขอความเห็นชอบ
มันเป็นมันเป็นอำนาจของรัฐมนตรีอยู่แล้วจะมาขอทำไม
สุดท้ายวันที่สี่สิงหาคมเลยได้กลับมาแค่การรับทราบครับ
จากคณะรัฐมนตรี รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังต้องขอลองครับ
เลยพยายามจะหาหลังพิงครับไปขอมติเห็นชอบจากคอรมอ.
แต่เพื่อนไม่เล่นด้วยครับบอกไปเล่นตรงนู้น
เนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้รองนั่งครับหัวเดียวกระเทียมลีบ
เพราะท่านจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวครับ
และไม่ใช่แค่นั้นครับสิ่งที่ฉันจะต้องรับผิดชอบต่อไป
คือความเสียหายต่อประเทศชาติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
เพราะประกาศฉบับนี้จุดมุ่งหมายหลักของมันอีกข้อ
คือการพยายามบังคับใช้กับแพลตฟอร์มต่างประเทศ
ขอให้ปิดโพสต์บ้างปิดบัญชีผู้ใช้ปิดเพจปิดกลุ่มต่างบ้าง
ขอปากเปล่าบ้างยื่นหมายสารบ้างนะครับ
เคสพวกนี้เนี่ยมันจะต้องส่งไปที่สาขาต่างประเทศครับ
และส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือหรอกครับ
เพราะแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะดำเนินการให้ก็ต่อเมื่อการกระทำผิดนั้นเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมที่เป็นกฎหมายสากลครับ
เช่นยาเสพติดก่อการร้ายหรือค้ามนุษย์เป็นต้นครับ
ไปขอให้เขาปิด account ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยเขาไม่ปิดให้ครับ
เอาคดีหนึ่งหนึ่งสองไปอ้างเขาก็ไม่ปิดให้ครับ
หรือเอาคดีหนึ่งหนึ่งหกไปอ้างมั่วๆก็โดนเขาหัวเราะเยาะครับ
ว่าความมั่นคงของประเทศยูนี่มันบอบบางอะไรกันขนาดนั้น
พอโดนปฏิเสธมากๆเข้าคงพยายามจะใช้ประกาศนี้

ทั้งการบังคับให้แพลตฟอร์มยืนยืนยันตัวตนของผู้ใช้ในประเทศไทย
ขอข้อมูลส่วนบุคคลจากแพลตฟอร์ม
ซึ่งผมมั่นใจครับว่าเขาไม่ให้หรอกครับ
นี่มันเป็นการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้อย่างร้ายแรงครับ
แต่ผมเกรงครับเกรงว่าถ้ามีการกดดันต่อเนื่องมากๆเข้าเนี่ย
มีแนวโน้มที่แพลตฟอร์มเหล่านี้อาจจะลดการลงทุนในประเทศไทย
หรือไม่ก็ถอนตัวออกจากประเทศไทยไปเลยครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะครับประชาชนทุกคนยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ

อันดับแรกคือความร่วมมือของแพลตฟอร์มที่มีต่อรัฐครับ
ผมยกตัวอย่างแค่ Facebook ครับ ทุกวันนี้ Facebook ให้ความร่วมมือกับรัฐ
ในการปิดกั้นหรือปิดกลุ่มหรือปิดการขายของที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย
เฟซบุ๊กจะช่วยปิดกั้นเหล่านี้ให้ในประเทศไทย
อาจจะทำได้ไม่หมดแต่ก็เข้าถึงได้ยากมากขึ้นครับ
หรือเราลองย้อนกลับไปตอนเกิดเหตุการณ์ยิงโคราชครับ
Facebook ก็เป็นคนที่ตรวจพบว่าคนร้ายกำลังไลฟ์ในขณะก่อเหตุ
ผมย้ำว่า Facebook เจอก่อนนะครับไม่ใช่กระทรวง
แล้ว Facebook นี่แหละครับที่เจอแล้วก็ปิดเพจทันที
แล้วก็แจ้งไปที่กระทรวงดีอีแจ้งเตือนคนที่อยู่ใกล้เคียง
ลบคลิปที่คนร้ายเปิดขึ้นมาใหม่เรื่อย
และ Facebook ยังมีกระบวนการที่ช่วยตรวจสอบเนื้อหา
ที่เกี่ยวกับความพยายามฆ่าตัวตายครับ
หากตรวจพบก็จะมีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป

ความร่วมมือเหล่านี้ก็จะหายไปทั้งหมดครับ

คือการเสียโอกาสในการลงทุนต่างที่อาจจะเกิดขึ้น
ท่านประธานทราบไหมครับว่าแพลตฟอร์มระดับโลก
เพื่อลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านอินเทอร์เน็ต

ให้กับประเทศที่มีผู้ใช้แพลตฟอร์มเป็นจำนวนมาก

มีผู้ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้เป็นเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคครับ
และในภูมิภาคนี้ทั้งสิงคโปร์อินโดนีเซียฮ่องกง
ก็ได้รับการสนับสนุนในลักษณะนี้ครับ
แต่ด้วยสภาวะการเมืองที่ไม่นิ่งมาตั้งแต่มีรัฐประหาร ห้าเจ็ด
จนตอนนี้ก็ยังมามีการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเรื่อยๆครับ
เราไม่มีทางได้เห็นการสนับสนุนแบบนี้ครับ
ที่มีเม็ดเงินลงทุนรวมกันหลายพันล้านเหรียญครับ
สร้างงานได้อีกมหาศาลครับ
ลองนึกภาพการลงทุนแบบนี้ในไทยครับ
ว่าคนไทยเด็กจบใหม่จำนวนมาก
อาจจะได้ทำงานและพัฒนาทักษะตัวเองกับบริษัทระดับโลกครับ
แต่ถ้าประเทศเรามีนโยบายมีกฎหมายด้านข้อมูลแบบนี้
ไม่มีทางเลยครับที่เราจะเห็นการลงทุนแบบนี้ในประเทศไทย
ที่มีศักยภาพมีไอเดีย
แต่กับรัฐบาลที่เขาไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะออกกฎหมายอะไรที่มันไม่เอื้ออำนวยกับการประกอบธุรกิจของเขาเนี่ย
มันไม่มีทางเลยครับที่เขาจะยอมเอาเงินลงทุนมาเสี่ยงกับประเทศแบบนี้
สิ่งที่เสียไปทั้งหมดมันคือความฝันของคนอีกหลายล้านคน
ที่เห็นว่านี่คือโอกาสครั้งที่สำคัญที่สุด
แต่รัฐบาลนี้ก็ยอมให้โอกาสของประเทศพังทลายลงต่อหน้าต่อตา
เพียงเพราะต้องการรักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้ครับ
อภิปรายมาเนี่ยครับเพราะรัฐบาลให้ความสำคัญกับกระทรวงดิจิทัลมากจริงๆครับ
เพียงแต่มุมมองของรัฐบาลนี้ต่อเทคโนโลยีนี้
มันไม่ใช่โอกาสทางเศรษฐกิจครับ
แต่รัฐกำลังเห็นว่าเทคโนโลยีนี้มันคือภัยคุกคามร้ายแรง
ต่ออำนาจของตัวเองที่กำลังพยายามปกปักรักษาอยู่

ผู้ที่ควบคุมประวัติศาสตร์ได้ ก็จะสามารถกุมชะตาของอนาคตได้ครับ
และประวัติศาสตร์มักจะถูกเล่าโดยผู้ชนะเสมอ
และไม่มีทางที่พวกเขาจะปล่อยให้ผู้คนได้ยินประวัติศาสตร์
ที่ถูกเล่าโดยผู้กดขี่ผู้ถูกกดขี่ครับ

แค่คุมทีวีวิทยุไม่กี่ช่องหนังสือพิมพ์ไม่กี่ฉบับครับ
แต่สิบกว่าปีที่ผ่านมายุคที่อินเตอร์เน็ตเฟื่องฟูที่สุด
ผู้คนเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วมีเสรีภาพในการเข้าถึงได้อย่างไม่จำกัด

เทคโนโลยีนี้ทำให้ประชาชนรับรู้แล้วครับ
ว่าเรื่องราวจากปากของผู้ถูกกดขี่นั้นมันเป็นอย่างไร
และเทคโนโลยีนี้มันทำให้ประชาชนได้เห็นแล้วครับ
ว่าแท้จริงแล้วผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้
มันไม่ใช่ระบอบประสิทธิ์ที่กัดกินประเทศ
มันไม่ใช่ในทุนที่ผูกขาดเศรษฐกิจไว้กับตัวเอง
มันไม่ใช่ขุนศึกศักดินาที่คอยกดหัวคนอื่นให้ต่ำกว่า
แต่ประชาชนต่างหากคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในประเทศนี้
กว่าปีที่ผ่านมาจึงเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มคนที่ผูกขาดอำนาจ
ท้าทายและสั่นคลอนที่สุดอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ในสายตาของรัฐสิ่งนี้จึงเป็นภัยคุกคามร้ายแรง
และจำเป็นต้องควบคุมอย่างเร่งด่วนที่สุด

เพราะด้วยโครงสร้างอำนาจแบบนี้ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี
ก็ไม่มีทางเลือกใดนอกจากทำตามที่ผู้มีอำนาจชี้นิ้วสั่งเท่านั้น
แต่เมื่อในวันนี้ท่านคือคนที่รับตำแหน่งนี้
และเลือกที่จะบิดเบือนหลักการของกฎหมายเพื่อประโยชน์ทางการเมือง
เลือกที่จะรับใช้ระบอบประสิทธิ์ที่กัดกินประเทศ
เหยียบย่ำความฝันของประชาชนอย่างไม่มีชิ้นดี
ด้วยการแช่แข็งประเทศไว้กับอดีต
ทำลายโอกาสในประเทศในยุคที่ท้าทายที่สุด
ผมก็ไม่สามารถไว้วางใจท่านได้อีกต่อไปครับ

ผมขอเป็นเสียงที่ผู้แทนประชาชนอีกหลายล้านล้านหลานหลายล้านคนด้านนอกครับ
พวกเขาจะสามารถประสบความสำเร็จได้
ด้วยศักยภาพอันเต็มเปี่ยมที่พวกเขามี
ผมขอเป็นเสียงที่พูดแทนประชาชน
ที่พวกเขารู้ดีว่า นี่คือยุคที่เป็นโอกาสให้พวกเขาสามารถสร้างประเทศนี้
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขาและลูกหลานให้ดีขึ้นได้
ว่าเขาสามารถสร้างความฝันของพวกเขาให้เป็นจริงได้ด้วยมือของพวกเขาเอง
ผมขอพูดแทนของพวกเขาว่า
ท่านไม่มีทางที่จะหยุดยั้งความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยนี้ได้อีกต่อไปแล้วครับ เอา

และคืนอนาคตให้พวกเขาสักทีครับท่านประธาน